แล้วเรารู้ว่าบ้านนี้บ้านนี้

พี่ถามจริงกลัวไหม กลัว
กลัว กลัวไหมเราไม่กล้าเดินผ่านเท่าไหร่ฮะ

เราต้องกักตัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม ใช่
น้องๆเขาก็กลัวเหมือนกันครับ นี่นะคะอุ้ยดูเด็กค่ะดูเด็กค่ะเอาอีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้วเขาวิ่งปิดจมูกด้วยค่ะวันนี้ โอ้ยกลัวอะไรขนาดนั้นนะ
อีกแล้วค่ะวันนี้ เจออีกแล้ว เหตุการณ์เดิมๆนะคะ ดูค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกรู้ วันนี้เขาไม่กลัวเท่าไหร่วันนี้ เขาเล่นกล้องด้วย ล่าสุดเด็กไม่เข้า
ใกล้แล้วค่ะ กลัวปิดจมูกด้วยค่ะ
รู้สึกว่านางจะกลัวเกินไปแล้ว

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแล่น
คือคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคุณผู้ชม
เขามาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วเขากักตัวอยู่

โอ้โหนะฮะคือวิ่งกันเนี่ย

คือเห็นแล้วก็น่าเอ็นดูนะครับที่

แล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ว่า
ต้องป้องกันตัวเองนะถ้าผ่านพื้นที่เสี่ยงนะฮะ

แล้วก็ไปเข้าหน้าเข้าจมูกท่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะน้องหนูนะคะแล้วก็อัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยมันน้อยมาก
ฝากคุณพ่อคุณแม่นะซื้อแมสให้น้องใส่ดีกว่า
จะได้ไม่เอาเสื้อมาถกขึ้นมาปิดมันไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะครับ